ว่าอีกหนึ่งคู่คู่นี้เลิกรากันไปก็พักใหญ่แล้ว
แต่ว่าก็ยังคงมีข่าวคาราคาซังเกี่ยวพันกันอยู่ตลอดเวลา
สาวแตงโมพัทรธิดากับอดีตสามีโตโนภาคินค่ะคุณผู้ชม
ล่าสุดมีประเด็นออกมาอีกแล้วเพราะว่าสาวแตงโม
เขาฝากไปถึงอดีตสามีอย่างหนุ่มโตโน่ว่า
เวลาจะพูดอะไรให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูด
แต่ว่าจะเป็นเพราะอะไรสาวแตงโมเขาถึงเตือนแบบนี้

หลังจากที่โตโนภาคินนะคะออกมาให้สัมภาษณ์ว่า
ได้เข้าไปเก็บของที่บ้านของอดีตภรรยาแตงโมพัทรธิดามาเรียบร้อยแล้ว
ฝากฝ่ายหญิงเองก็ออกมายอมรับเช่นกัน
พร้อมกับชี้แจงว่าไม่ได้เจอหน้าอีกฝ่าย

แต่ทั้งนี้นะคะโตโน่ได้โทรศัพท์มาบอกเล่าล่วงหน้าแล้ว

ยังคงมีของฝ่ายชายอีกหลายชิ้นที่ยังเก็บไปไม่หมด

ค่อยหายออกไปจากบ้านทีละชิ้น พี่โตโน่กลับไปเก็บของมาล่าสุดเนาะได้มีโอกาสอะไรเจอกันบ้างไหม ไม่ได้เจอค่ะเพราะว่าโมเองก็ออกมาทำงานข้างนอกค่ะแล้วก็เขาก็มีของจำเป็นต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยที่ยังอยู่
หลงเหลืออยู่ที่บ้านเยอะแยะเลยค่ะ บอกค่ะบอกค่ะก็ตามมารยาทแล้วเราก็จะเราจะไปบ้านเขาเราก็บอกเขาเขาจะมาบ้านเราเขาก็ต้องบอกเราเช่นกันค่ะไม่ใจหายเลยเพราะว่าของของโน่ยังเหลืออยู่ครึ่งบ้านนะคะ เหลืออยู่ครึ่งบ้าน แล้วก็ มันก็ยังวางอยู่เหมือนเดิมอะค่ะ
ว่าที่คอนโดเขาสถานที่มันค่อนข้างเล็ก

แล้วก็เดี๋ยวแพ็คทีเดียวอะไรอย่างนี้ดีกว่าค่ะ

หนุ่มโตโน่พูดขอบคุณแฟนเก่าบนเวทีคอนเสิร์ต
ขอบคุณกลับทันทีด้วยแคปชั่นสุดซึ้งกันเลย
แต่ว่าภายหลังฝ่ายชายกลับออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่า

ออกมาปฏิเสธว่าที่เขาพูดไม่ได้หมายถึงสาวแตงโม
ซึ่งก็ทำให้เธอถูกมองว่าออกตัวแรงเกินไปในทันทีเลยนะคะ
ซึ่งสาวแตงโมก็ถึงกับออกมาเตือนฝ่ายชายผ่านสื่อว่า
ให้ระมัดระวังเรื่องของการใช้คำพูด
ก็ควรหลีกเลี่ยงประเด็นความสัมพันธ์ครั้งเก่า
ที่คนอาจจะคาดเดาว่าหมายถึงเธอไปด้วย
อันนี้โมอาจจะขอเตือนอาจจะต้องเตือนน้องเขาไว้นะคะ
ถ้าการที่คำว่าใช้คำว่าแฟนเก่า

แต่เขาเองน้องเขาเองก็เขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่า
ถ้าพูดคำนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเดือดร้อนถึงโมแน่

เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้น้องเขาตระหนักนิดนึงว่า
แล้วคนจะต้องมาสัมภาษณ์โม

บางทีก็ฝากให้เลี่ยงหน่อยก็ได้
อยากเตือนเขาตรงนี้นิดนึงอะค่ะ
ในฐานะที่เราแบบเราก็เป็นรุ่นพี่ในวงการอะไรแบบนี้ค่ะ
เราจะมีสายตรงไปบอกทางนู้นเลยไหมครับพี่มู

ความสัมพันธ์ยังคงเอาไว้ที่เดิมถ้าถอยออกมา
พูดตรงนะอย่างหลายครั้งเหมือนกันที่คุณโตโน่พูดบนคอนเสิร์ตอะ
คือเราฟังเราก็แอบคิดนะ
ผมก็มีตั้งหลายคน

อะ ก็โตโน่กับแตงโม

แฟนก็จะเข้าใจแหละไม่ค่อยซีเรียสเรื่องนี้เท่าไหร่นะ